อย่างที่คุณบอกว่าความจนมันน่ากลัว

ทำให้ทุกครั้งที่มีคนเอาของไปแจก
ก็จะมีภาพประชาชนกรูเข้าไป

แล้วก็ไม่กลัวกับเรื่องของโรคโควิดสิบเก้า

คนที่เอาของไปแจกทำผิดพรกรฉุกเฉิน

สุดท้ายเจ้าหน้าที่มาสั่งให้หยุดแล้วยึดโจ๊กไปทั้งหมดเลย
บอกว่าผิดพรกรฉุกเฉินค่ะนะฮะ
ไปดูคลิปนี้ก่อนครับ ครับ เขาก็ทำนะครับเทศบาลเอาไปแล้วไปแจกที่ไหน อ้าวแล้วที่มารอไอ้ที่ยืนรอนะที่ยืนรอ เดี๋ยวมีขั้นตอนให้ ไม่แล้วที่หนูยืนรอกันไม่ได้กิน คืออย่างนี้เขาเขาจริงๆตามกฎหมายมันจะต้องไม่มีการชุมนุมคน
คือตอนนี้ประชาชนเริ่มงงแล้ว

มันต้องตีความยังไงว่าการชุมนุมคืออะไร

ที่บริเวณหน้าวัดพระปฐมเจดี
ราชวรวิหารอำเภอเมืองนครปฐม

เขาก็ไม่ให้แจกแล้วเขาก็ขนของไป

ประชาชนก็งงว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ให้เขาไปกินกันล่ะ

แต่ก็ขนไปต่อหน้าต่อตาชาวบ้านแบบนี้นะครับ
คลิปนี้มีเฟซบุ๊คว่าเฟิร์นปันน้ำใจหรือว่านางสาวกัญญนัทสิริธานเบนจกุล
ซึ่งเป็นเจ้าของมูลนิธิปั้นเด็กดีโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสิบสี่เมษายนนะ
เขาก็เลยไปไลฟ์สดขอโทษชาวบ้านที่ไม่สามารถเอาของไปยืนแจกได้
ทุกคนเนี่ยยืนรอตากแดดนานกันแล้วสุดท้ายคุณเฟิร์นเองก็ร้องไห้กลั้นน้ำตาไม่อยู่
วันนี้เราได้ให้โจ๊กทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ถุงกับทางเทศบาลจังหวัดนครปฐมไป
เขาเอาไปแจกนะคะ
สิ่งที่เรารู้สึกสะเทือนใจคือ
คนมารอไม่ได้กิน
แต่คนที่เขาไม่ได้รอเขานอนอยู่บ้านแล้วเขาได้กิน
ไม่ได้บอกว่าคนที่นอนอยู่บ้านได้กินแล้วมันผิดนะคะ ไม่ได้มีอะไรผิด
แต่เรารู้สึกสงสารคนที่เขามานั่งรออากาศร้อน
เขาคงจะรู้สึกว่าวันนี้เขาจะได้อิ่มท้องหนึ่งมื้อเขาถึงได้มานั่งรอที่นครปฐม
ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็
ขอโทษ ที่ไม่สามารถ ทำตามคำสัญญาได้
แล้วก็ขอโทษคนที่มานั่งรอที่ไม่สามารถแจกได้จริงๆ
อันนี้ไม่ใช่เคสแรกที่มันเกิดขึ้นนะ

จริงแล้วผมว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องต้องประกาศหลักเกณฑ์
ว่าแนวทางการแจกของให้ชัดเจนไปเลย
คือตอนนี้น่าจะต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบในแต่ละเขต
แต่ละพื้นที่นะคะที่แจ้งเอาไว้ชัดเจนเลย
ว่าใครอยากจะมาแจกของแจกเงินแจกข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย
โอเคเราจะต้องมีมาตรการเว้นระยะห่างแบบ

โซนที่เขาแจกของไปเลยเว้นระยะห่างอะไรแบบนี้
เพื่อให้คนคนรอก็ได้คนแจกก็ได้แจกอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ว่าไปทำอย่างนี้แล้วก็ทุกคนไม่ได้กินแล้วก็คนโดนแจก
คนที่ไปแจกก็เลยผิดพรกรไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ

ทีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณกัญญนัทเองก็เดินทางไปที่เทศบาลนครปฐม
เพื่อไปทำเรื่องขออนุญาตในการแจกอาหารต่อ
ยืนยันว่าเขามีมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้าอยู่แล้ว
เพราะว่ามีการตรวจวัดอุณหภูมิมีเจลล้างมือต่าง

เพราะเป็นการทำความดีแต่ว่าเหมือนถูกแบบมาล้อมจับอีกทีหนึ่ง
นะฮะ คือตอนนั้นรู้สึกว่าเสียเสียความรู้สึกนะคะ เสียความรู้สึกที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเอ่อเหมือนจัดการเรา แต่ไม่ช่วยเรา
บริหารจัดการคือเราเป็นประชาชนคนคนไทยที่มาสร้างความดีควรที่จะมาช่วยเราจัดการแต่ไม่ใช่มาจัดการเรา
ความรู้สึกไหมเสียความรู้สึกเราเหมือนกับว่าเรากำลังถูกล้อมจับวันนี้มาขอ
อนุญาตค่ะมาขออนุญาตให้ถูกต้องมามาขออนุญาตเทศบาลให้ถูกต้องให้เขาไปช่วยเราบริหารจัดการ
สุดท้ายจบด้วยดีขออนุญาตแล้วเทศบาลให้
แต่เดี๋ยวเทศบาลจะมีคนไปคอยจัดระเบียบให้อำนวยความสะดวกให้

คือออกให้มันชัดเจนไปว่าถ้าใครจะไปแจกต้องทำยังไง
คือจัดสถานที่ไว้เลยว่าจะแจกของให้มาที่นี่เท่านั้น
ใช่จะได้ไม่โดนจับผิดพรกรฉุกเฉินไป